ครับตรงประเด็นเลยนะครับว่าเมื่อเราเข้าใจถึงรากเหง้าของปัญหา
ว่าเกิดจากอะไรแล้ว การเข้าใจเข้าถึงพัฒนาสำคัญ
คือถ้ามองไกลเกินไปเนี่ยจากปัญหาสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ย
ไปถึงปัญหาเรื่องโครงสร้างไปถึงปัญหาเรื่องปฏิรูปกองทัพเนี่ย
ผมคิดว่าไม่ทันต่อปัญหาที่เกิดขึ้นจริง ปัญหาที่เกิดขึ้นจริงอยู่ที่วิถีชีวิตของพี่น้องมุสลิม
เราต้องทำมัสยิดให้เป็นศูนย์กลางวิถีชีวิตของพี่น้องมุสลิม
สองเราจะต้องปรับปรุงระบบการศึกษาที่เป็นการศึกษาที่สอดรับกับวัฒนธรรม อ่า
โดยเฉพาะสมัยผมเป็นรัฐมนตรีของพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยเราก็ไปตั้งคณะแพทยศาสตร์ที่มหาลัยนราธิวาส ราชนครินทร์ ค่ะ ค่ะ
เพื่อแก้ปัญหาเนี่ยลูกหลานชาวมุสลิมไปจบทางแพทย์ประเทศอียิปต์อะไรเนี่ย

อันที่สามคือพัฒนาเศรษฐกิจ ให้มีความมั่งคั่งขึ้นมาในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ โดยเฉพาะสามเหลี่ยมเศรษฐกิจ
อันที่สี่ก็คือว่าการสร้างความมีศักดิ์ศรีในความเป็นมนุษย์
ผมคิดว่าตรงนี้จะเป็นความสำคัญที่สุด
โดยการปรับเปลี่ยนค่านิยมของระบบราชการเสียใหม่
ระบบราชการจะต้องสนองตอบต่อคนในพื้นที่
นี่คือสี่เรื่องที่เป็นจริงและจับต้องได้เลยครับ